ติดจริงไม่จริงอย่างไรนะแต่เขาบอกว่าเขาเนี่ยติดโควิดสิบเก้า
แล้วก็แสดงให้ดูว่าเนี่ยที่บอกว่าคนติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
แต่เขาอาการไม่เยอะนะ แล้วจมูกไม่ได้กลิ่น
ลิ้นไม่รับรสเนี่ยมันเป็นจริงนะเขาก็ลองสาธิต
นี่หอมหัวใหญ่เห็นไหม เห็นไหมแล้วก็เดี๋ยวมีวาซาบิมีน้ำมะนาวสดๆเนี่ยเขาลองแบบ คือกินแบบ ไม่รู้สึกอะไรเลยอะ อะท่านผู้ชมดูนะฮะใช่ค่ะ อืม
And uh, garlic paste. Oh, that that would hurt. Nothing. This is a crazy virus. Check out this painting. What's going on, guys? นี่เห็นไหม เราก็กลัวคนจะลอกเลียนแบบค่ะเราก็ต้องไปตรวจสอบ
ให้แชร์อยู่ในโลกโซเชียลเยอะค่ะเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วคลิป
ใช่ไหม คือถ้าเป็น เป็นคนปกติทั่วไปมันก็ต้องมีอะไรบ้างเวลา
กินเข้าไปอะใช่ไหม ต้องรู้สึกแหละหัวหอมใหญ่กินกัดไป
ขนาดเนี้ย ทั้งฉุนทั้งจัดจ้านขนาดนี้ แต่คำถามคือเอ๊ะถ้าเขา
ป่วยโควิดสิบเก้าแต่เขาดูแข็งแรงนะในคลิปนะดูเหมือนไม่เป็น
อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกเขาไม่แสดงเขาไม่มีอาการอะไรเลยแต่ว่าจมูก
เขาไม่ได้กลิ่นลิ้นเขาไม่รับรสแต่ทำไมเขาไม่หรือว่าที่ต่าง
ประเทศเขาอาจจะกลับมากินยาอยู่ที่บ้านหรือยังไงเราก็ไม่รู้
นะไม่เหมือนระบบบ้านเราใช่ไหมที่ดูแลอย่างดีนะฮะให้ไปอยู่
สถานที่ของรัฐพวกนี้นะครับ แต่เราก็สอบถามทางพลตำรวจ
โทโสพนรัฐสิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง
นี้นะครับคลิปของผู้ชายคนนี้ลักษณะอาการแบบนี้ท่านบอกว่า
เดิมทีเนี่ยนะครับกรณีแบบนี้เนี่ยเดิมทีการรับรถของแต่ละ
คนเนี่ยยังไงมันไม่เท่ากันอยู่แล้วในทุกๆคน นะฮะจะใช้วัดเป็นมา ค่ะ
ตรฐานแต่ละคนเนี่ยมันคงไม่ได้ ส่ วนอาการไม่รับ ก ลิ่น ไม่รับ Stuff, but I don't have any nasty stuff in my house.
รถแบบในคลิปเนี่ย ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนหรือไม่มันก็อาจจะ
เป็นไปได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเพราะโควิดสิบเก้าอย่างเดียว
ไวรัสธรรมดาทั่วไปมันก็เป็นได้ อย่างคุณเป็นหวัด คุณไม่

อาการโควิดที่ไปผ่านระบบทางเดินหายใจ พอผ่านระบบทาง
นี้หมดไปถึงปอดเนี่ยมันเป็นเส้นทางผ่านเดียวกัน พอเส้น
ทางผ่านอย่างเงี้ย มันจะทำลายครับมันจะทำลาย ระบบประสาท ทำ
การรับรู้รับสัมผัสเปลี่ยนไป นะครับ ก็คืออาจจะถึงขั้นว่ากินวาซาบิแล้วไม่รู้รสเลยก็ ก็เป็นได้ครับแต่ว่า
ตัวที่ ตัวที่บอกว่าหนักเนี่ยคือปอดนะครับเพราะนั้นพอ
เวลาท่านนอนโรงพยาบาลเสร็จปุ๊บเขาจึงต้องจับเอ็กซาเรย์ปอดว่า
อดยังอยู่ดีอยู่ไหมถ้าท่านสังเกตว่าเวลาท่านเป็นหวัด ท่าน
ทานอะไรก็จะรู้สึกขมทานอาหารไม่อร่อย ไวรัสธรรมดาก็เป็น
แบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ในโควิดเนี่ยมันก็จะทำลายระบบ

เป็นสัญญาณเตือนครับใช่ครับ มีโอกาส มีโอกาสเป็นแบบนั้น
คุณหมอก็เลยย้ำเตือนนะครับว่าเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ยมันต้อง
มีอาการหลายๆอย่างเนี่ยประกอบกันด้วยนะฮะเดี๋ยวท่านก็จะหวั่นค่ะ
วิตกเกินไปแต่ว่าท่านต้องไม่ประมาทเดี๋ยวจะแบบอุ๊ยจมูกเราไม่
ได้กลิ่น เฮ้ยลิ้นเราทำไมแบบวันนี้แหมกินแล้วไม่ค่อยได้รับรสเลย ค่ะ
จะเป็นหรือเปล่านี้ยังไม่ใช่นะฮะ เครียดเปล่านะนะคะเบื้องต้นก็ต้อง